รถปลดทุกข์ก็ลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องราวชีวิตของเธอ
แล้วก็เรื่องราวชีวิตของคนในเผ่านะครับ

คุณผู้ชมที่เป็นผู้หญิงและคุณผู้ชมที่เป็นผู้ชาย
ส่งข้อความเข้ามาได้หน้าจอของเรานะฮะ
มีท่านหนึ่งบอกว่าผู้หญิงทำให้โลกสดใสแล้วก็อ่อนโยน
ดังนั้นเราต้องอ่อนโยนกับเพศสตรีนะครับ

แล้วก็ต้องอ่อนยนไม่ใช่แค่วันสตรีสากลอย่างเดียวเท่านั้นด้วย

แล้วก็จากเมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชมได้ชมเรื่องราว
ของหญิงสาวชาวเขาเผ่ามงค์กับค่านิยม
เรื่องของการฉุดที่มีมาตั้งแต่อดีตในชื่อ ตอนว่าครับ
ฉุดกระชากชีวิตไปแล้ว

จะกระชากสิทธิของพวกเธอกลับคืนมา

อย่างอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
เกี่ยวกับแนวทางในการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหานี้นะคะ
ซึ่งจากที่ทีมงานรถปลดทุกข์ก็ลงพื้นที่ค่ะ
ไปพูดคุยกับนางกันนิกาแสงทอง
อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ก็ยอมรับนะคะว่ารู้สึกตกใจ
ที่ยังมีค่านิยมการฉุดของชาวเขาเผ่าม้ง

แต่ถ้าเรื่องนี้ถ้าเกิดขึ้น
ไม่สามารถอ้างได้แล้วว่าเป็นค่านิยม

เพราะว่าถือว่ามีความผิดทางอาญานะคะ

ดังนั้นค่ะควรที่จะรีบมาแจ้งความกับตำรวจโดยเร็วค่ะ
ผู้ชายให้ระมัดระวังนะถ้าทำแล้วก็เป็นผิดอาญาด้วยนะคะยอมความไม่ได้นะเต็มใจถ้าอายุไม่ถึงสิบห้าเนี่ยถึงเต็มใจก็ผิดค่ะนะคะส่วนผู้หญิงเนี่ยนะคะถ้าหากว่าถูกละเมิดในลักษณะนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็ขอให้มาแจ้งความซะก่อนนะคะเพราะว่าการแจ้งความได้เร็วเนี่ยค่ะก็จะได้มี
พยานหลักฐานได้อย่างรวดเร็ว ถ้าไปทิ้งช่วงเวลาเนิ่นนานเนี่ยจะไปพิสูจน์ว่าข่มขืนจริงหรือเปล่าเนี่ยพยานหลักฐานอาจจะสูญหายไป
สิ่งที่กรมได้รับรู้จากกระบวนการที่ว่ามีฉุด
โดยชาวมุ้งเนี่ยก็จากการที่เข้ามาขอเยียวยาค่าเสียหายเนี่ยค่ะ
ก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีประมาณสองคดีเท่านั้นเอง
ก็อาจจะจากการที่ว่าไม่ได้มาแจ้งความก็อาจจะเป็นไปได้
นอกจากนี้นะคะนางกันนิกาก็บอกด้วยว่า
ที่ผ่านมาทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ มีหน้าที่สร้างความรู้สร้างความเข้าใจให้กับชาวเขาเผ่าม้ง ครับ

โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายภาคประชาชน
ให้เข้าไปอบรมกับชาวเขาเผ่ามงค์
ให้รู้ถึงสิทธิและหน้าที่ของตัวเองค่ะ
เพื่อป้องกันคนที่นำเรื่องการฉุด
มาอ้างว่าเรื่องเหล่านี้เป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีนะคะ